สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่มีข่าวมาช่วง สองสาม วันนี้ตกใจกันทั้งวงการเลยนะคะที่บอกว่าตกใจทั้งวงการคือทั้งคนขับด้วยนะคะแล้วก็คนนั่งค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่ว่าจะถูกหรือผิดขาวดำเทาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะแต่ที่แน่ๆถ้าไม่มีรถตู้บางคนนึกไม่ออกนะคะว่าจะใช้ชีวิตในการเดินทางไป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

ตอนนี้ถ้าตอบคำถาม ตรงๆตรงนี้เลยนะครับ
ในส่วนในส่วนที่ผมรับภารกิจจากคสชเนี่ยคือการจัดระเบียบ

ตรงนี้เนี่ยคงเป็นพัฒนาการของเรื่องการขนส่ง มวลชนทางบก
ว่าจะพิจารณาแล้วน่าจะเป็นอย่างไร
คงเกินคงเกินขอบเขต ที่ผมที่ผมรับมอบภารกิจในการจัดระเบียบ
สั้นนิดนึงว่าเราจัดระเบียบเนี่ยด้วยสาม สามนโยบาย
นโยบายนะครับหนึ่งเรื่องเรื่องความปลอดภัย
เรื่อง การกีดขวางการจราจร
เรื่องผู้มีอิทธิพล เจ้าของวินเหล่านี้นะครับ ค่ะ

ที่เราดำเนินการมาตั้งแต่เดือน มิถุนายน ห้าเจ็ด
กล่าวได้ว่าเราได้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ

แล้วก็บังคับใช้กฎหมายทำความเข้าใจกับ คนขับรถ
ให้มีความสำนึกต่างๆ อาจจะเหลือเรื่องสถานที่ นะครับ ค่ะ
ซึ่งยังไม่สามารถนำกลับเข้าระบบที่ควรจะเป็นได้
คือสถานีขนส่ง ทีนี้ถ้าถาม ถ้าถามผมว่าเรื่องยกเลิกรถตู้เนี่ย ค่ะ
มันมันมันจะเกินขอบเขตที่ผมทำงาน

สภาพรถตู้เหมาะหรือไม่อย่างไรอะไรแบบนี้นะครับ
แต่ไม่ถึงกับเป็นแผนงานที่ที่ตอบได้ชัดว่ายกเลิก
ถ้าดิฉันจะถามแบบเอาเอาใหญ่ลงมาแล้วค่อยย่อยเนี่ยนะคะ

เราพูดถึงเฉพาะรถตู้ก่อนนะคะ
แล้วยังไม่พูดถึงรถตู้ที่วิ่งภายในกรุงเทพนะคะ
เอารถตู้ตามข่าวคือข้ามข้ามจังหวัดเนี่ยนะคะ
อยู่ในงานของท่านด้วยถูกไหมคะ

คืออยู่ในหมวดมาเฟียหรืออยู่ในหมวดกีดขวางคะ
ทั้งทั้งจะจะจะเป็นทั้งสี่เรื่องครับ
คือหมายความ ว่ารถรถโดยสารสาธารณะมีปัญหาเรื่องความปลอดภัย ค่ะ

ซึ่งทำไมทำไมข่าวล่าสุดเป้าถึงออกมาอยู่ที่รถตู้

ตรงนี้อาจจะต้องเรียนเรียนถามท่านท่านท่านอาจารย์ สุเมธนะครับ
เพราะว่าในข้อมูลเชิงวิชาการเรื่องโครงสร้างตัวรถ
เรื่องความเหมาะสมในการบริการเป็นสาธารณะประจำทางเนี่ย
มันมีคุณสมบัติของมันอยู่นะครับ

ก็เคยคุยกับเราเวลาที่มีอุบัติเหตุรถตู้นะคะ

ความไม่เหมาะสมของตัวรถตู้เองเหรอคะ

ส่วนหนึ่งเองเนี่ยถ้าเราดูตามนโยบายของกรมตั้งแต่แรกเลย
นโยบายกรมเองเนี่ยกำหนดว่า
รถตู้โดยสารประจำทางที่ที่จะอนุญาตให้วิ่งเนี่ย
จะให้วิ่งในเส้นทางไม่เกิน สามร้อย กิโลเมตรณปัจจุบัน ค่ะ
ถ้าลากดูสามร้อยกิโลเมตรเองเนี่ย
ชั่วโมงการขับขี่ของคน

น่าจะปริ่มพอดีสี่ชั่วโมงนะ
กรณีของรถโดยสารสาธารณะคือทำความเร็วได้ไม่ค่อยมากนัก
ซึ่งจริงก็จะเป็นตรงกับสิ่งที่กรมเขากำหนดอยู่ระดับหนึ่ง
แต่ปัญหาส่วนใหญ่ปัญหาส่วนใหญ่คือเวลารถตู้วิ่งระยะทางไกล
วิ่งระยะทางไกลเนี่ยจะมีโอกาสที่จะทำความเร็วค่อนข้างสูง

พอทำความเร็วค่อนข้างสูงเนี่ยอุบัติเหตุจะเกิดได้ค่อนข้างง่าย
เราจะเห็นชัดว่าหลายอุบัติเหตุของรถตู้โดยสารสาธารณะประจำทางเนี่ย
โดยเฉพาะยิ่งพวกต่างจังหวัดเนี่ยที่วิ่งความเร็วสูงเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่งเนี่ยความสูญเสียมันค่อนข้างมาก ใช่ค่ะ
ผู้โดยสาร สิบสอง สิบสาม คน เสียชีวิตทีครั้งหนึ่งก็ สามสี่ ราย

อันนี้จะเป็นปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุที่ค่อนข้างมาก
ปัญหาที่สองที่เราเจอค่อนข้างมาก
ก็คือเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยที่มี
หลายครั้งรถตู้โดยสารระหว่างจังหวัดเองเนี่ย
เราพบว่ามีการเรียกว่าบรรทุกเกิน
มีการยืนบ้างในบางกรณี
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปัญหาเรื่องของรถตู้ระดับหนึ่งด้วย
ระยะทางไกลเองเนี่ยจริงแล้วเนี่ยในการวิ่งเนี่ย
ถ้าใช้รถตู้โดยสารเองเนี่ยความคุ้มค่าเนี่ยยิ่งไกล
ความคุ้มค่านั้นจะยิ่งค่อนข้างต่ำ
เพราะว่าจริงเนี่ยถ้าพิจารณาเรื่องของต้นทุนจริงแล้วเนี่ย
รถยิ่งใหญ่สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ค่อนข้างมากเนี่ย
เก็บค่าโดยสารจากผู้โดยสารหลายที่นั่งได้เนี่ย

แล้วการที่ปล่อยให้รถตู้มาทำลักษณะนี้เนี่ย
ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการเรียกว่าแข่งขัน
แย่งชิงผู้โดยสารทำรอบความปลอดภัย
กิโลเมตรเป็นอะไรที่ค่อนข้างไกลมาก
เวลาอาจารย์สุเมฆพูดถึงสามร้อยกิโลเมตร
หมายถึงไปกลับสามร้อยกิโลพฤติกรรมจริง
ครับไปเที่ยวเดียวครับ เที่ยวเดียวสามร้อยใช่ไหมคะ

ซึ่งเวลาคนเดียวกันเนี่ยนะคะสมมุติไปถึงปุ๊บแล้วรอเต็มอีกแล้วกลับมาเนี่ย
คือถ้าสมมุติเอาตามที่อาจารย์บอกก็จะยิ่งอันตรายใหญ่
ใช่ยิ่งทำให้มีความอ่อนเพลียหลายครั้งนะฮะช่วงเทศกาลเองเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย
รถตู้ที่วิ่งระยะทางประมาณร้อยหรือสองร้อยกิโลเมตรเนี่ยทำเที่ยวรอบอาจจะ สามถึงสี่ เที่ยว
วิ่งตีไปตีกลับแล้วบางจังหวะก็คือตีรถเปล่ากลับเพื่อมารับผู้โดยสาร
มันก็จะมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยค่อนข้างสูง
อาจารย์ถ้าให้นึกให้ออกเนี่ยนะคะอาจารย์เคยมีตัวอย่างเส้นทางที่
เต็มแม็กซ์ที่กฎหมายให้เลยไหมคะสามร้อยกิโลเมตร
ตอนนี้มีรถตู้จริงที่วิ่งข้ามจังหวัดยาวขนาดนั้น
มีเยอะนะครับก็คือจริงเนี่ยถ้าไปกรุงเทพนครราชศรีมาเนี่ย
ในบางอำเภอของนครราชศรีมาอย่างเช่นช่วงปากช่อง
แล้วเลยปากช่องก่อนถึงตัวอำเภอเมืองเนี่ย
จะพอดีปริมๆพอดีสามร้อยกิโลเมตรพอดี
อาจารย์ถ้าสมมุติเขาบอกว่าเขาชินเส้นทาง
เขาเตรียมตัวพร้อม เส้นทางดีถนนดีการจราจรดีไม่
ไม่เป็นข้อยกเว้นใดเลยเหรอคะ
จริงแล้วสิ่งที่เน้นมากกว่าว่าจะใช้รถตู้ไม่ใช่รถตู้

ปัญหาคือตอนนี้เนี่ยรถตู้ส่วนใหญ่เป็นลักษณะว่า

เพราะฉะนั้นการควบคุมคุณภาพ
ควบคุมพฤติกรรมการขับการประกอบการเนี่ยทำได้ยากมาก
ถ้าเขาจะเร่งความเร็วขึ้นมาแล้วเขาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา

การควบคุมการประกอบการอาจจะสำคัญ
มากกว่าการกำหนดระยะทางของเส้นทาง
แล้วสมมุติยกตัวอย่างเช่นถ้ามีการควบคุมการประกอบการที่เหมาะสม
ให้ผู้ประกอบการที่มีคุณภาพดีเข้ามารับช่วงต่อ
เขาจะมีการคำนวณแล้วว่ารถที่เหมาะสมควรจะเป็นยังไง
บางครั้งถ้าผู้โดยสารน้อยใช้รถตู้
บางครั้งถ้าผู้โดยสารมากใช้รถใหญ่
ความคุ้มค่ามันต่างกันอันนี้คือมุมมองนี่ต่างกันเลยนะฮะ
มุมมองการประกอบการกับมุมมองว่าจะวิ่งรถเพื่อรับจ้าง
ตอนนี้ปัจจุบันรถตู้เราเนี่ยเปรียบเสมือนรถรับจ้างทั่วๆไป
วิ่งทำเที่ยวเก็บค่าโดยสารซึ่งจริงเนี่ย
คุณภาพการให้บริการจะได้แค่นี้
แล้วยิ่งมีปัญหาเรื่องเวลาเขาต้องการบริการค่อนข้างมาก
แล้วปัญหาก็จะเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็จะมีค่อนข้างมากด้วย
คือจริงถ้าสนับสนุนโดย การเก็บข้อมูล
หรือว่าใช้เหตุใช้ผลคุยกันก็ใช่นะคะ
แต่โดยพฤติกรรมแล้วพบพลคะมันใจหายเหมือนกันนะคะ
คือตัวเลือกของคนที่จะใช้เส้นทางประจำประจำ
เพราะเขารู้สึกว่ายังไงเอาล่ะเขาเข้าใจข้อจำกัดทั้งหมด

แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้มีตัวเลือกมากนัก
ด้วยความสะดวกสบายหรือว่าพฤติกรรมจริงนะคะท่าน
ซึ่งซึ่งตรงนี้ผมดูว่าเราสิ่งสิ่งที่สิ่งที่ทุกส่วนพยายามจะทำเนี่ยนะครับ
ผมดูว่าก็เพื่อเพื่อทำทำเพื่อคุณภาพชีวิต มาตรฐานต่างๆนะครับเรื่องการเดินทางนี่ก็เป็น ถือว่าเป็นตัวตัวชี้วัดอย่างหนึ่ง ประเด็นสำคัญที่ที่ท่านอาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้ว่าผู้ผู้ประกอบการราย
พูดด้วยความชัดเจนเลยพออยู่กับหน้างานแล้วเนี่ย
ผมเรียนได้เลยว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเราไม่สามารถไปดูแลได้
ถ้าหากพฤติกรรมยังเป็นอย่างนี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการรายย่อยเจ้าของรถรายคัน
จุดจอดไม่ได้อยู่ในสถานี อะไรแบบนี้ครับ ค่ะ
เป็นเรื่องที่ ภาครัฐเนี่ย น่าจะเกินขีดความสามารถที่จะดูแลได้ต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นโดยระบบก็คือสถานที่เนี่ยจะต้องอยู่ในสถานีขนส่ง
บขสซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับเพราะเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตต้องกำกับรถร่วม
เนี่ยเขาก็สามารถมาดูได้ว่ามีการออกซื้อใบซื้อใบเวลา
สามารถตรวจพลขับได้ตรวจสภาพรถได้ ค่ะ
พลขับมีความพร้อม วันหนึ่งวิ่งไม่เกิน
ขับรถไม่เกินกี่ชั่วโมงอย่างที่ท่านอาจารย์บอก
ตรงนี้มันเป็นสากล แล้วก็ต้องเป็นมาตรฐานนะครับ
ในส่วนตรงนี้ผมเรียนว่า สิ่งที่พัฒนาต่อไปเนี่ย
ผมว่าคนไทยจะพัฒนาต่อไปเอง
รถตู้เนี่ยเมื่อถึงระยะเวลาของมันเนี่ยพัฒนาการในเรื่องมาตรฐาน
ความคิดมาตรฐานความปลอดภัยมาตรฐานคุณภาพชีวิต
รถตู้อาจจะเหลือทางเลือกอีกทางหนึ่ง
มันเป็นวิวัฒนาการของมันแม้ ว่า แม้ว่าภาครัฐไม่ทำอะไรเลยก็ตาม ค่ะ
แต่ผมมองไปข้างหน้าเนี่ย ผมเองก็ยังเชื่อแบบนั้น
ด้วยความคิดส่วนตัวแล้วก็ได้เท่าที่คุยกับท่านอาจารย์เนี่ย

คือแนวทางเนี่ยคือมีการจัดระเบียบแน่ใช่ไหมคะ
ฟังจากอาจารย์สุเมฆเนี่ยมันมีกฎหมายกำหนดของมันอยู่แล้ว

ก็ไปยกเลิกเขาไม่ได้ถูกหรือเปล่าคะ ประเด็นนี้ผม

รถตู้เนี่ยถูกจัดระเบียบไปแล้วหนึ่งครั้ง
ก็คือรถผิดกฎหมายเข้ามาเนี่ยนะครับถูกจัดระเบียบเมื่อปี ห้าสาม
ตอนนั้นรถที่กรุงเทพต่างจังหวัดเนี่ยหมวดสองเนี่ย
จะเขียนสัญลักษณ์ข้างรถมอม้าเลขสองและวงเล็บต่อเต่า

จะเป็นรหัสว่ามอม้าเลขสองและวงเล็บชอช้าง
อันนี้เนี่ยเราเราดำเนินการในลักษณะของการเยียวยา เท่านั้น
หมายความว่าถ้าหากรถเหล่านั้นอายุครบ สิบ ปี
จะยกเลิกสัญญาการเดินรถร่วมทันที
ถ้าหากยังจะต้องการประกอบการอยู่
ก็ต้องไปเข้าระบบก็ต้องไปขอออกรถ

เดี๋ยวนะคะคือแนวทางถ้าเอาให้ชัดเนี่ยนะคะ

ปีนี้ไม่มียังไม่มีการยกเลิกถูกไหมคะ ครับ ครับ

แนวคิดมีไหมเออถ้าถ้าผมตอบจะไปพาดพิงหน่วยงานอื่น

ซึ่งเป็นประเด็นหนึ่งที่ท่านอาจารย์กำลังศึกษาด้วย
ผมทราบว่าทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ย
ได้มอบหมายให้ทางทางท่านอาจารย์สุเมธเนี่ย
ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับรถตู้ในระยะกลางระยะระยะยาวค่ะ

ค่ะคือที่พยายามถามพบพลไม่ใช่อะไรค่ะ
เพราะว่าทางพันเอกวินไทยท่านก็ให้สัมภาษณ์

บอกว่าการจะยกเลิกรถตู้สาธารณะข้ามจังหวัด

ซึ่งตัวเลขในข่าวมันไปปี
หกสี่ ค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันก็เลยถามว่าคือปีนี้ไม่มี
แต่ถ้าถามว่าอยู่ในแนวทางการจัดระเบียบไหม
แปลว่ามันจะมีในอีกหลายปีข้างหน้าใช่ป่ะคะ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับเรื่องเรื่องความเข้าใจตรงนี้เนี่ย
อาจอาจจะมีความเข้าใจที่ที่ที่นำมาสรุปว่ายกเลิกรถตู้
ผมเรียนอย่างนี้ว่าที่ที่คสชเข้ามาจัดระเบียบเนี่ย
เราเราอนุญาตให้รถมาเข้าร่วม
ตามอายุรถจนจนรถอายุครบ สิบ ปี ค่ะ
เมื่อเราเรารับเรารับร่วมปี ห้าสิบเจ็ด
ถ้ารถคันไหนอายุรถแปดปีแล้ว

นั่นหมายความว่าปี หกหนึ่งเนี่ยจะหมดสัญญา

แล้วเราให้เราให้สัญญาสูงสุดในเจ็ดปี ค่ะ
ปีเนี่ยเราเรารับเมื่อปี ห้าเจ็ด
ก็เป็นไปได้ว่ารถที่คสชรับ
ตรงนี้ผมอาจจะคิดว่า ผมคิดว่าอาจอาจจะไปประเมินทำความเข้าใจไปยกเลิกรถตู้
ค่ะหมายถึงรถที่ขึ้นเป็นร่วมบขสใช่ไหมคะอาจารย์สุเมธ คือ
ย้อนถึงที่มาก่อนว่าทำไมเราเอารถตู้เนี่ยมาวิ่งเป็นรถประจำทาง ค่ะ
จริงมันเกิดจากปัญหาเรื่องของการนำรถตู้ผิดกฎหมาย

ตัวเชิงนโยบายเนี่ยไม่ได้กำหนดให้รถตู้เนี่ยเป็นรถประจำทางตั้งแต่ต้นนะ
ส่วนใหญ่เป็นรถผิดกฎหมายที่เราเรียกรถตู้ป้ายดำ
ป้ายดำมาเปลี่ยนตอนนี้ปัจจุบันเป็นป้ายขาวฟ้า
ซึ่งส่วนใหญ่อยู่นอกระบบหมด
แล้วก็จะเป็นยุคช่วงตามแล้วแต่ระบบของการเมืองในช่วงนั้นๆเนี่ย

นำพวกผิดกฎหมายพวกนี้เข้ามาสู่ระบบ
แล้วจัดระบบเข้ามาวิ่งร่วมกับผู้ถือมารยาท

ระยะเพราะฉะนั้นถามว่าณปัจจุบันเนี่ย
มีผู้ประกอบการบางรายอยากจะเปิดเส้นทางแล้วเอารถตู้เข้าไปวิ่งเนี่ย
จริงเนี่ยโดยนัยยะแล้วเนี่ยกรมเนี่ย
เรียกว่าไม่สนับสนุนให้ดำเนินการอย่างนั้น
เพราะจริงเนี่ยโดยโครงสร้างรถตู้อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้น
รถตู้เองไม่ได้เหมาะกับการเป็นรถโดยสารประจำทางเลย

หมายถึงไม่เกี่ยวกับว่าวิ่งภายในกรุงเทพหรือว่าวิ่งยาวใช่ไหมคะ

จริงก็ไม่เหมาะเพราะจริงเนี่ยรถตู้ถ้าถ้าพูดถึงในกรุงเทพมหานครเองเนี่ย
รถตู้เงื่อนไขตอนช่วงแรกที่พยายามจะดำเนินการรถตู้
ก็คือต้องการให้เป็นจุดก็คือจอดจุดถึงจุดต้นทางกับปลายทางเท่านั้น
ไม่มีการรับส่งระหว่างทาง
เพราะการรับส่งระหว่างทางเนี่ยมันมีความทุลักทุเลระดับหนึ่งนะครับ
เพราะถ้าคนนั่งข้างในเสร็จแล้วจะลงกลางทางก็ต้องเดินออกมา
ก็ต๊อกต๊อกต๊อกซึ่งมันมันการขึ้นลงมันไม่ไม่สะดวก
เหมือนกับรถเมย์ปกติ เขาเขาก็ไม่ได้อยากให้จดทะเบียนวิ่งร่วมอะใช่ไหมคะ

ใช่สุดท้ายมันจดความหมายสุดท้ายมันจดคือว่าณ
ณปัจจุบันเองเนี่ยก็ไม่ได้เปิดเสรี
ไม่ได้เปิดเสรีไม่ได้หมายก็คือหมายความว่าจริงถึงแม้ว่าจะมาวิ่งร่วมกับขอสมกเนี่ย
ขอสมกก็มีการควบคุมจำนวนอยู่ไม่ให้มาแบบว่าใครจะมาก็มา
เพราะฉะนั้นสุดท้ายถึงแม้ว่าถ้าทางรัฐมีนโยบายว่าจะมีการปรับเปลี่ยน
แล้วจำกัดจำนวนแล้วก็อาจจะลดจำนวนในอนาคตเนี่ย
รัฐก็สามารถทำได้ ผ่านทั้งเรื่องของใบอนุญาต

แน่นอนคุณจอมขวัญที่บอกว่าคนที่วิ่งอยู่ปัจจุบันและมีเงื่อนไขเข้าเงื่อนไขปกติเนี่ย
เราก็คงไม่ใช่ไปอยู่ดียกเลิกให้เขาเลิกวิ่ง
แต่ถ้ามันหมดเงื่อนไขแล้วเนี่ยในบางกรณีเราอาจจะไม่ให้เขาซื้อรถใหม่มาเปลี่ยน
แต่เราบอกว่าเราควรต้องส่งเสริมให้เขาประกอบการในรูปแบบของรถที่เหมาะสมกว่านี้
เมื่อสักครู่นี้ที่ที่พบพลบอกเนี่ยนะคะ
คือท่านก็บอกว่าคือมันเกี่ยวกับเงื่อนเวลาของการได้รับอนุญาตด้วยถูกไหมคะ

เขามีการกำหนดระยะเวลาให้ซึ่งมันอาจจะชนกันพอดีก็ได้

หกสี่เนี่ยนะคะอาจารย์ทีนี้อาจารย์ถามเผื่อมันอยู่ในแนวทาง

แต่อาจารย์สุเมฆเสนอให้ซื้อต้องรถใหญ่กว่าคะ
คนเราไม่ได้มีเงินจะทำอย่างนั้นกันทุกคนนะคะ
นโยบายรัฐต้องมีความชัดเจน
ว่าจะส่งเสริมการประกอบการรถโดยสารประจำทางอย่างไร
เพราะว่ารถโดยสารประจำทางเนี่ยปัญหาคือ
ถ้าเราพูดถึงประจำทางถ้า พูดถึงระบบง่าย
การวิ่งเนี่ยสมมุติวิ่งตั้งแต่เช้าจดเย็น
วิ่งสายนี้เนี่ยอาจจะมีรถประจำการในสายนี้สักสิบคัน ค่ะ
การเฉลี่ยรายได้ของรถสิบคันเนี่ย

แต่รูปแบบการประกอบการลักษณะรถตู้โดยสารเนี่ย
ต่างคนต่างวิ่งเนี่ยแน่นอนจะเกิดการแข่ง

บางคนได้คิวดีก็เก็บค่าโดยสารได้มาก
คิวไม่ดีก็ค่าโดยสารได้น้อย
มันไม่ได้เป็นการประกอบการที่เป็นประจำทางเลย

ซึ่งอันนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะนำไปสู่

แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีการละเมิดกฎหมาย
เรื่องของความเร็วเรื่องของการพักผ่อน

แล้วมันไม่ใช่ระบบการประกอบการที่ที่ที่ดีเท่าไหร่นัก ค่ะ
แล้วถ้าเราจะสนับสนุนลักษณะนี้เองเนี่ย

กลับกลายไปเป็นเหมือนกับรถรับจ้างทั่วๆไป

คือเป้าหมายเนี่ยจริง

ทั้งระบบเลยไม่ได้อยากให้มีรถตู้อยู่ในระบบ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
ทั้งเรื่องการประกันความปลอดภัยขีดความสามารถในการดูแลเมื่อเกิดอุบัติเหตุ
คุณจอมขวัญลองคิดดูว่าถ้าเป็นผู้ประกอบการรายคัน
แล้วคันนั้นเนี่ยต้องเอารายได้ของรถคันนี้เลี้ยงครอบครัว สามคนสี่คน
รถมีอุบัติเหตุ หยุดวิ่งสักสาม สามวัน ห้าวัน ก็แย่แล้วครับ
ยิ่งไปเจออุบัติเหตุ ต้องจ่ายค่าสินไหมค่าทดแทน ผู้บาดเจ็บเสียชีวิต
คือผมเรียนตรงนี้ด้วยความชัดเจนเลยว่าเรื่องการประกอบการรถประจำทาง
ไม่ใช่ อาชีพที่ควรจะมาประกอบการหาเช้ากินค่ำ ผมเรียนยืนยัน
แต่อย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่ารถเหล่านี้ผิดกฎหมายมา
กว่าจะเข้าวินได้เนี่ยจ่ายเจ้าของวินสองแสนสามแสน ผ่อนรถด้วย
ทางเราเข้ามามีปัญหาเราเห็นว่ามีปัญหา ถ้าเราหยุดบังคับใช้กฎหมายก็เดือดร้อน ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยเยียวยา ให้ประกอบการจนหมดอายุรถนั่นหมายความว่าเขาสามารถผ่อน รถได้หมดอะไร ต่างๆ ค่ะค่ะ
ก็เตรียมที่จะปรับตัวเองนะครับ สิ่งสำคัญคือเรื่องการประกอบการ
ตรงนี้ครับต้องทำความเข้าใจว่า มันมันไม่ใช่กิจการที่ควรจะทำเป็นรายย่อย ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยที่เราเชิญทั้งสองท่านมาคุยเนี่ยคือเอ๊ะทำไมไม่เห็นชวนรถตู้มาคุยเลยเนี่ยนะคะ
คือเพราะเอิ้นว่าข่าวออกมาเบรกก่อนนะคะคุณผู้ชมว่าอย่างน้อยไม่ได้เกิดในปีนี้
แต่ว่าแนวทางเนี่ยคงต้องคุยกันเป็นระยะต่อไปนะคะเพราะว่าเสียงของคนประกอบการรถตู้ไม่ใช่ไม่ดังนะคะคุณผู้ชม
ต่อให้ไม่ได้เฉพาะในกรุงเทพก็แล้วแต่ระหว่างจังหวัดเขาก็เยอะนะคะ
ทีนี้ ท่านคะที่ฉันขอพาดไปที่หัวข้ออื่นๆหนึ่งในสี่ด้วย
มาเฟีย ผู้มีอิทธิพล คนคุมวิน ท่านคะมันต้องคู่กันไปใช่ไหมคะ ครับ

ตอนช่วงก่อนเราเข้ามาเนี่ยมีมีมีปริมาณมากนะครับ
เพราะกำเนิดเนี่ยกำเนิดมาได้เนี่ยต้องมี ต้องมีอะไรพิเศษ
เพราะว่ามันผิดกฎหมาย วิ่งทับเส้นทางเขา ค่ะ ค่ะ
อะไรต่างๆแล้วสามารถวิ่งบริการอยู่ได้นะ
เขาต้องมีอะไรพิเศษ ตอนนั้นมีปริมาณมากพอสมควร
หมายถึงว่าเอี่ยวกับคนมีสีเหรอคะ เอ่อเอี่ยวคนมีสีไหมมี
มีมีทุก ผมน่าจะน่าจะแทบทุกวงการก็ว่าได้
หมายถึงมีทุกสีเหรอคะ มีทุก เครื่องแบบเข้าไปเกี่ยวเลยเหรอคะ ทุก สี
เอ่อเครื่องแบบก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เกี่ยวข้อง ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เรียนว่าคนทำผิดกฎหมายได้เนี่ย
มันเกี่ยวข้องกับกับเจ้าหน้าที่ กับผู้ที่มีความกว้างขวางแน่นอน อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยก็เรียนเพิ่มเติมว่าสิ่งที่เราทำนะครับ
เมื่อเมื่อตั้งวินมาอย่างที่เรียนว่าเขาเรียกเก็บค่าหัวคิว ในการเข้าวิน
พอเรามาจัดระเบียบนะครับ เราได้เชิญเจ้าของวินเหล่านี้
มาพบหลายราย นะครับมาพบหลายรายแล้วเราจัดจัดระเบียบคือ ค่ะ
ให้เจ้าของรถหลายคันเนี่ยเรียกคณะกรรมการเส้นทาง
เพื่อบริหารกันเอง แล้วเอาเชิญเจ้าของวินออกนอกระบบ
เพราะว่าเมื่อทำสัญญาเดินรถร่วมเนี่ยทำสัญญาเป็นรายคัน ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ละคนมีสิทธิ์ในการในการเดินรถร่วม
เราก็เอาแต่ละคนมาเลือกคณะกรรมการ เมื่อได้คณะกรรมการเสร็จแล้ว
บขส หรือขสมกต้องมากำกับคณะกรรมการเหล่านี้
ค่ะค่ะ เพื่อบริหารและเดินรถ ให้เป็นไปตาม ระบบในการ เดินรถ ค่ะ
ซึ่งเจ้าของวินก็จะออกนอกระบบไป ตรงนี้จะมีความชัดเจนครับ ค่ะ
มีมีคนคาดหวังเยอะเลยนะคะไม่เอาเรื่องนี้แล้วนะคะ
คือเอาเรื่องเฉพาะหน้าเลยนะคะว่า เห็นอยู่ว่ามีบางส่วนที่มีผู้มีอิทธิพลเกี่ยว
เห็นอยู่ว่าเครื่องแบบสีนั้นเกี่ยวเห็นอยู่ว่าเครื่องแบบสีนี้เกี่ยว
แม้กระทั่งอาจจะไม่มีหลักฐานนะคะแต่ภาพที่คิดไปต้องมีใครมาเอี่ยวนั่นแหละ
ฉันก็ไม่ทราบนะคะว่าท่านจะไม่ได้จัดการแล้วเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ
แล้วท่านจะวางไว้ยังไงที่พี่น้อง ชาวเราจะไม่กลับมายุ่งกับเขาอีกอะคะ

ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอยู่ผมคิดว่าเอ่อต้องเป็นต้องเป็นเรื่องคนไทยด้วย ค่ะ
ณ ห่วงเวลานี้ผมเรียนว่า ก็คงเจ้าหน้าที่ก็คงต้องสร้างความเชื่อมั่น
ให้กับประชาชนให้กับชาวบ้านต่างๆ ว่าเราได้ดำเนินการอย่างจริงจัง ค่ะ
ผมเรียนได้เลยว่าเราโดยเฉพาะโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เราลงทำงานเนี่ย
เมื่อเราใกล้ชิดประชาชนเนี่ยประชาชนจะให้ข้อมูล
ตรงนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องยากที่เราจะได้ข้อมูลเมื่อเราได้ข้อมูลเราจะดำเนินการ
ตรงนี้เนี่ยเมื่อเราดำเนินการได้รายหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนแจ้งมา เพิ่มเติม อืมค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นเป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจน

ค่ะเรียนถามเผื่อในฐานะที่อาจารย์เป็นนักวิชาการที่มีข้อมูลนี้เป็นกระตักเลยเนี่ยนะคะ อาจารย์สุดท้ายแล้วเมือง
ไทยไม่ควรมีรถตู้วิ่งเลยในทุกลักษณะหรือเปล่าคะ เอ่อจริงๆเนี่ยรถตู้มีประโยชน์ตอบโจทย์ในบาง ลักษณะของการ
รถตู้เนี่ยส่งแบบจุดถึงจุด
จุดถึงจุดคือไม่ได้ต้องรับรายทาง
การควบคุมจะดำเนินการได้ค่อนข้างดีกว่า
แล้วจำนวนเองเนี่ยไม่ต้องมาก

เสร็จแล้วเนี่ย ในความเป็นจริงเนี่ยสมมุติในเส้นทางไหนที่มีปริมาณผู้โดยสารค่อนข้างมากเนี่ย
สามารถเปลี่ยนรูปแบบการให้บริการได้
ให้รถใหญ่ให้อะไรเข้ามาได้บางส่วน
ซึ่งจะเห็นได้ว่า ขนาดของรถเนี่ยเป็นเพียงแค่ปัจจัยหนึ่ง

ผู้ประกอบการบางรายนะครับที่ที่ผมเคยพูดคุยด้วยเนี่ย

แล้วรถตู้ก็จะเป็นหนึ่งในรถที่เขาจะมีให้บริการ
อย่างเช่น ถ้าเรากำหนดเรื่องคุณภาพการให้บริการเป็นหลัก
เราบอกว่าสายเนี่ยต้องมีรถบริการจนถึงห้าทุ่ม

เอารถสี่สิบที่นั่งไปรับคน
แล้วมีคนนั่งแค่ สี่ห้า คน

ก็คือการบริหารจัดการขนาดรถ
ที่เหมาะสมในการให้บริการในรูปแบบต่างๆ

ว่าควรต้องมีหรือไม่ควรต้องมีมันไม่ใช่
รถตู้ก็จะมีบทบาทของเขาอยู่ระดับหนึ่ง

เป็นอย่างนี้เนี่ยมันมันเป็นปัญหา พอนึกออก

ที่มีทั้งรถขนาดใหญ่แล้วก็มีรถตู้อยู่ประจำการอยู่
แล้วเขาสามารถสั่งคนขับไปรับในบางเส้นทาง
ช่วงเวลาที่มีผู้โดยสารเบาบาง

คือพอเห็นก็คือก็คือลักษณะของ
รูปแบบที่ทำทำกันมาอย่าง รถบั ใช่
นี่คือตัวอย่างคำถามว่าทำไมการประกอบการ
อาจจะสำคัญกว่าเรื่องของขนาดรถ
อาจารย์ขอคำถามสุดท้ายก่อนที่จะไปปิดท้ายที่พบพลค่ะ
อาจารย์สี่ห้าปีเนี่ยปรับตัวกันทันไหมคะ?

อันนี้ผมว่าเป็นเป็นประเด็นเชิงนโยบายสำคัญ

เพราะว่าการส่งเสริมให้ระบบเป็นแบบนี้

แล้วคนก็จะลดการใช้งาน

เราจะพบว่าจังหวัดที่ระยะทางร้อยหรือสองร้อยกิโลเมตรเนี่ย

ถ้าจังหวัดใหญ่จังหวัดไหนที่มีปริมาณผู้โดยสารค่อนข้างมากเนี่ย

มันสะดวกสบายกว่าความปลอดภัยมีมากกว่า

ค่ะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในเชิงนโยบายเนี่ย

ที่จะกำหนดรูปแบบการประกอบการที่เหมาะสม

คุณภาพการให้บริการและความปลอดภัยที่ดี

ต้องถามท่านตรงเลยนะคะถ้าเอา
ตามข้อมูลที่ออกมาแม้ว่ามันจะเป็นเงื่อนเวลา

คือคอสชไม่อยู่แล้วนะคะตอนนั้น ใช่ครับ

อาจารย์สุเมฆบอกมันก็แล้วแต่ช่วงจังหวะเวลาใช่ไหมคะ

ถูกต้องครับ ซึ่งแม้แม้แต่ อืม
ณเวลานี้ก็ตามเรื่องเรื่องเหล่านั้นเนี่ย

ทางกระทรวงเนี่ยนะครับจะเป็นผู้ดำเนินการ ค่ะ

เรื่องรถตู้ว่าควรจะเป็นอะไรยังไง
นะครับ ก็ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง
น่าจะสักหกเดือนผมไม่แน่ใจ
ตรงนี้ก็จะได้คำตอบเชิงวิชาการ

ขอบเขตของทางที่ผมรับมอบ

ซึ่งถือว่าปัจจุบันจบแล้ว

เพราะสิ่งสำคัญที่มันยังไม่ควรมันยังไม่อยู่ในระบบ

ในเรื่องการอบรมการบังคับใช้กฎหมาย

ซึ่งยังไม่มีสถานีรองรับเพียงพอ
ตรงนี้ครับเราก็พยายามทำให้
เกิดความเรียบร้อย มากที่สุด ค่ะ
เกิดความปลอดภัยกับประชาชนมากที่สุดครับผม

ปีนี้ยังไม่เลิกค่ะแต่ถ้าถามว่าไม่
ทำอะไรเลยไหมไม่ได้สิคะมีงานของเขามาแล้วนะคะ

แล้วถ้าจะมีตกลงเลิกแน่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวพี่รถตู้ได้มาพูดกับเขาบ้างนะคะ

หมดเวลาของรายการถามตรงคืนนี้

ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทำเป็นเล่นไปค่ะคุณผู้ชม

อีกสักครู่พบกับไทยรัฐนิวส์โชว์ได้ต่อเลยนะคะ
กับทั้งสามท่านวันนี้สวัสดีค่ะ